มาดูข่าวเตือนภัยกันหน่อยครับคุณผู้ชมฮะ
คือผู้สูงอายุเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวก็ไม่อยากให้อยู่
แล้วยิ่งบ้านไหนเปิดเป็นร้านขายของเนี่ยคือคนมันเข้าออกเยอะไง
ใช่ นะฮะกลางวันแสกเลยคนร้ายนะครับ
ทำทีเข้ามาจะซื้อเครื่องดื่มชูกำลังปรากฏว่าเข้ามาประชิดตัว
เข้ามากระชากสร้อยของคุณป้าไปนะฮะเจ้าของร้านเนี่ยนะครับ
โอ้โหบอกว่า แม่ไม่น่าทำกับฉันเลย
นี่แหละครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ

น่าจะเห็นคุณป้าเจ้าของร้านนะฮะเป็นร้านขายของชำ
ท่านก็นั่งเล่นมือถืออยู่ในร้านตัวเองนะ
สักพักมีผู้ชายคนนั้นผอมสูงเข้ามาใส่เสื้อยืดคอกลมแขนยาว
ลายเทาดำนะครับแล้วก็ใส่หมวกสีขาวมีหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าด้วย
นี่แหละฮะทำทีมาขอซื้อน้ำจังหวะที่คุณป้าเผลอนะครับ
คนร้ายรายนี้กระชากสร้อยเลยนะฮะจากคอคุณป้าคือไม่ทันตั้งตัวดูจังหวะนี้นะครับ
เดินเข้ามา กำกำกำกำกระชากไปโทรศัพท์หล่นเลย นะฮะ โอ้ ค่ะ
คือคนร้ายก็ไม่ได้ทำร้ายคุณป้าหรอกแต่เหตุการณ์นี้มันน่าตกใจ
อันตรายจริงโชคดีที่ปลอดภัย
ผู้สื่อข่าวพูดคุยกับคุณป้าสุบันสว่างวงที่ถูกคนร้ายกระชากสร้อย
ท่านเล่าแบบนี้บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะกำลังพิมพ์ไลน์เลย
พิมพ์ไลน์เนี่ยจะสั่งซื้อของเข้าร้าน
จากนั้นคนร้ายก็เดินเข้ามาสั่งเครื่องดื่มชูกำลังสองขวด
ป้าก็เลยบอกคนร้ายเออเดินเข้าไปหยิบเอาเลยลูก
แต่ขณะนั้นเขาหยิบมาแค่ขวดนึงป้าก็ไม่ได้เอกใจอะไร
จากนั้นคนร้ายก็เดินถือเครื่องดื่มมาจ่ายเงินแล้วเข้ามาประชิดตัว
ป้าก็บอกออกไปหน่อยถอยไปหน่อยรักษาระยะห่างหน่อยช่วงนี้โควิด

คนร้ายเนี่ยอาศัยที่คุณป้ากำลังก้มหยิบเงินทอนไม่ทันระวังตัว
เอามือกำสร้อยครับบาทหนึ่งแล้วกระชากกระชากแรงเลยนะฮะ
กะจะหนีไปปรากฏว่านะครับคุณป้าเนี่ยกำสร้อยเอาไว้ได้คนร้าย
ก็เลยได้แค่จี้เจ้าแม่กวนอิมหยกขาวเลี่ยมทองหนึ่งสลึงไป
หลังเกิดเหตุพยายามร้องให้คนช่วยเห็นไหมครับในคลิปนะฮะ
แต่ไม่มีใครได้ยินเนื่องจากตอนนั้นไม่มีคนอยู่แถวนั้น
คิดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะมาดูรัดเราก่อนแล้วเพราะอะไร
เพราะว่าวันเดียวกันพอคุณป้านึกย้อนกลับไป
มาซื้อของก่อนแล้วรอบหนึ่งนะแล้ววันเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุแป๊บเดียวเนี่ยนะยังเห็นมาด้อมมองอยู่ร้านไก่ย่าง
ร้านไก่ย่างอยู่ไหนอะนู่นขยับไปแค่สามสี่เมตรเนี่ยร้านไก่ย่าง
เล็งสำรวจดูก่อน ค่ะ ใช่ คุณป้ายังเล่าอีกว่าวิงวอนเลยนะ
คนร้ายเอาจี้เจ้าแม่กวนอิมหยกขาวมาคืนนะ
เนื่องจากเป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจครับ
ก็จะพิมพ์สั่งของว่าขอของเข้าร้านหน่อย
ครับเขาบอกอย่างนี้นะคะฉันก็เลยบอกว่า
สะดวกเดินมาหยิบเองไหมคะ หยิบได้เลยค่ะ
เขาก็อยากจะหยิบเหมือนไม่อยากจะหยิบเขาเปิดไม่ค่อยได้
คุณป้าก็เลยบอกว่าเปิดแรงแรงหน่อย

คุณป้าก็เลยว่าเอ๊ะสั่งสองขวดทำไมหยิบขวดเดียว
ก็ไม่ได้ว่าลูกค้านะคะก็เลยนั่งรออยู่
เขาก็เลยมาชิดเขาหยิบมาเราจะทอนสตังค์ให้เขา
คุณป้าก็เลยบอกว่า อยู่ห่างหน่อย นะคะ
อยู่ห่างหน่อยเขาก็แบบมาชิดเลย
แล้วคว้ามือที่มาคอคุณป้า

คุณป้าก็ตกใจก็เลยรีบคว้าคอตัวเองไว้
ตัวเราก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะคะ

แต่ก็ไม่อยากให้เขาทำแบบนี้อีกกับใครอะค่ะทุกคนเขาทำงานกัน
ทุกคนนะคะ จะมาพูดบอกว่า อ่า

นี่ผู้สูงอายุด้วยอยู่คนเดียวก็ล่อตาล่อใจแล้วมาในทุกรูปแบบจริง
ยังไงช่วงนี้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยกั้นกั้นซะกั้นร้านถ้าป้องกันโควิด
ขโมยด้วยจะเอาอะไรก็เหนื่อยหน่อยหยิบไปให้เขาดีกว่า